มูเตลูกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะพี่ฝนธนสุนทรนะคะ
อย่างที่บอกไปนอกจากจับไมค์ร้องเพลงแล้วยังชวนเพื่อนจับมือเพื่อน
เธอจ๋าที่ไหนปังเนี่ยเราไปไหว้ไปขอพรกันดีกว่า

ใครติดตามโซเชียลเนี่ยแล้วก็เป็นแฟนคลับพี่ฝนเนี่ย
จะเห็นว่าที่ไหนมีพิธีเบิกเนธเสริมบารมีเสริมความปัง
ที่ไหนก็ตามนะคะพี่ฝนจะเดินทางไปร่วมพิธีตลอดเวลาเลยจ้า
ไม่ให้ขาดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงหน้าหน้าทอง
ครอบครูพี่แกก็ไปเหมือนกันเออไม่ขาดจริง

มันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันรู้สึกแบบสบายใจมีความสุขเนี้ย

ใครว่าที่ไหนไปร่วมพิธีนะทำแล้วมันปังปังปังปัง
พี่ฝนเนี่ยไปหมดนะจ๊ะเออช่วงนี้ค่าน้ำมันแพงไม่เป็นไร
ไม่ worry don't worry ฉัน ไปหมด ใช่ อา

ไม่ได้ทำให้ใครมันเดือดร้อนซะหน่อยนะพี่แจ๊คเนาะ
ทำอะไรที่มันสบายใจมันก็ดีอย่างนี้แหละค่ะ

พร้อมกับยอมรับแบบเต็มปากเลยนะว่า
หากใครจะเรียกเธอว่าเจ้าแม่สายมูเนี่ย

พี่ฝนมูขนาดนี้ค่ะแต่มีสิ่งหนึ่งที่พี่ฝนเนี่ย

เชื่อว่าอาจจะไม่เหมาะสมในสายงานเขา

อยากรู้ไหมเพราะอะไรทำไมถึงไม่สักลายมือพี่

มันจะมีปัญหาตรงที่เราต้องทำงานแบบเล่นเล่นละครอย่างนี้

แล้วมันมีลายมือมันก็เลยแบบเอ๊ะ

ก็ยังไม่ได้คิดไปสักลายมือ

เราอาจจะแบบเล่นเป็นชาวบ้านจน

มันก็แล้วแต่ความ เชื่อใครความ เชื่อมัน เอออันนี้ ก็

บางทีว่าฉันแบบว่ารับบทผ้าแถบมาเลยอะ

เกี่ยวกับงานแสดงเนาะ ใช่ค่ะ